ก็ต้องคิดกันเหมือนกันนะคะว่าจะยังไงกันต่อไปดี
เพราะว่าสถานการณ์โควิดสิบเก้าตอนนี้มีเรื่องให้ต้องหนักใจกันอีกแล้ว
หลังจากที่มีรายงานออกมานะคะว่า
เจอสายพันธุ์อินเดียระบาดที่คลัสเตอร์แคมป์คนงานก่อสร้างเขตหลักสี่นะคะ
เรื่องนี้ในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค.
ก็ได้เปิดเผยระหว่างแถลงข่าวถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศนะคะว่า
ตรวจพบว่ามีคนงานในแคมป์คนงานเกาะสร้างที่หลักสี่สิบห้ารายค่ะ
ติดโควิดสายพันธุ์อินเดีย
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในการดูแลของโรงพยาบาลแล้วนะคะ
แล้วก็มีการส่งทีมสอบสวนโรคเข้าไปเพื่อที่จะดูแลในเรื่องของการควบคุมการติดเชื้อแล้วด้วย
เรื่องนี้หลายคนเป็นกังวลกันมากนะคะก็มีการพูดคุยกันว่า
อ้าวไหนตอนแรกบอกว่าอยู่แค่ในสถานที่กักกันของรัฐ แล้วมันหลุดออกมาที่คลัสเตอร์แคมป์คนงานก่อสร้างเขตหลักสี่ได้ยังไง
อธิบดีกรมควบคุมโรคก็บอกนะคะว่าการติดเชื้อโควิดสายพันธุ์อินเดียที่แคมป์คนงานหลักสี่เนี่ย
พบที่เป็นคนติดสายพันธุ์อินเดียเนี่ยสิบห้ารายจากการตรวจตัวอย่างทั้งหมดหกสิบเอ็ดรายนะคะ
ผู้ที่ติดเชื้อสายพันธุ์อินเดียแบ่งเป็นผู้ชายเจ็ดคนแล้วก็ผู้หญิงแปดคนค่ะ
เป็นคนงานสิบสองคนและเป็นผู้สัมผัสโรคร่วมบ้านกับคนงานที่ติดเชื้ออีกสามคน
โดยเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยแต่ละคนมีอาการเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
ทีนี้ก็เลยทำให้หลายคนมีความกังวลเรื่องประสิทธิภาพของวัคซีน
พบว่าสายพันธุ์อินเดียยังไม่ดื้อต่อวัคซีน
ยังสามารถป้องกันสายพันธุ์อินเดียรวมถึงสายพันธุ์อังกฤษได้
ก็ปรากฏว่าการระบาดของเขาลดน้อยลงทั้งที่อังกฤษมีทั้งสายพันธุ์อินเดีย
แล้วก็สายพันธุ์อังกฤษอยู่เป็นจำนวนมาก
ส่วนทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ก็ออกมาบอกว่าในที่ประชุมสอบคอเนี่ย
วันนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้กำชับแล้วให้กวดขันในแคมป์คนงานให้มากขึ้น
แล้วก็บริษัทที่ว่าจ้างคนงานต้องมีมาตรการที่เข้มข้นกว่านี้ค่ะ
และสั่งให้มีการแยกผู้ติดเชื้อออกไปให้เร็วที่สุดด้วย
ส่วนการก่อสร้างก็จะดำเนินการต่อไปหรือไม่อันนี้อยู่ที่บริษัทนะคะ
แต่ถ้าไม่อยากให้งานชะงักเนี่ยก็ไปหาคนงานใหม่
ด้านในแพทย์ธีรวัตรเหมจุธาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
แพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุลาลงกรนะคะ
ให้ระวังเรื่องการตรวจเชื้อสายพันธุ์อินเดียที่มันอาจจะไม่แม่นยำด้วย
คือเชื้อสายพันธุ์นี้เนี่ยเวลาลงเนี่ยมันลงลึกไปถึงในปอดเลยค่ะ
หรือลำคอที่เวลาเราไปตรวจกัน
แล้วก็ต้องมีพยาบาลเอาคัตเติ้ลบัตรแยงเข้าไปในรูจมูกเนี่ย
การตรวจแบบนี้อาจจะไม่เจอสายพันธุ์นี้ก็ได้

ซึ่งถ้าแพร่ไปเนี่ยอันนี้ก็ปัญหาหลายทอดเหมือนกันนะคะ
ไหนจะเชื้อที่รุนแรงแล้วก็อาจจะมีปัญหากับวัคซีนที่ใช้อยู่ด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือ
การที่เราต้องคัดกรองให้เร็วที่สุด
ด้วยวิธีการตรวจเลือดนะคะว่าติดเชื้อหรือเปล่า
โดยโรงพยาบาลหลายแห่งเนี่ยก็มีชุดตรวจนี้อยู่นะคะ
แล้วก็เขาบอกว่ามันทำง่ายกว่าการแยงจมูกด้วย
ส่วนเรื่องการตรวจเลือดเป็นบวกเนี่ย

อันนี้ก็จะต้องมีมาตรการแยกตัวจากคนอื่นกักตัวสิบสี่วัน
ทีนี้คุณผู้ชมคะเชื่อว่าหลายคนได้ข่าวเรื่องของ

โควิด สิบเก้า สายพันธุ์อินเดียครั้งแรกเนี่ยถูกพบในประเทศอินเดีย

ตอนนี้ระบาดไปแล้ว สี่สิบสี่ ประเทศทั่วโลกค่ะ
สายพันธุ์อินเดียจริงแล้วมันก็คือโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ดั้งเดิม
ที่กลายพันธุ์มาแล้วมีผลต่อการเลี่ยงภูมิคุ้มกัน
คล้ายกับสายพันธแอฟริกาใต้แล้วก็สายพันธุ์บราซิล
ซึ่งถ้าเราติดตามข่าวกันมาก็จะรู้ว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่
ค่อนข้างจะเกาะให้เกิดอาการที่รุนแรงนะคะ
มีการศึกษาทางทฤษฎีพบว่าการกลายพันธุ์ของโควิดสายพันธุ์อินเดียในครั้งนี้เนี่ย
อาจจะมีแนวโน้มทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของวัคซีนลดลงด้วย
แต่ก็ยังไม่มีการยืนยันทฤษฎีนี้อย่างแน่ชัดนะคะ
ทั้งหกค่ายนี้มีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด
สายพันธุ์ที่น่าเป็นห่วงหรือว่าน่าเป็นกังวล
ซึ่งสายพันธุ์อินเดียอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยนะคะ
ผู้ป่วยวันนี้ยังสูงอยู่เลยค่ะพุ่งขึ้นไปที่ สามพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด รายนะคะ
เป็นผู้ติดเชื้อใหม่ สองพันห้าร้อยสามสิบ ราย
ติดเชื้อในเรือนจำ เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด รายค่ะ
ตอนนี้ยอดผู้ป่วยสะสมเนี่ยทะลุแสนสองไปแล้วค่ะ
ผู้เสียชีวิตวันนี้ก็ยังเยอะนะคะสามสิบสองศพค่ะ
เสียชีวิตสะสมที่เจ็ดร้อยสามสิบห้าศพแล้ว

คือมีผู้ป่วยรักษาหายแล้วเนี่ยเกือบ สามพัน รายนะคะ

เราลองมาย้อนดูสถิติผู้ติดเชื้อในรอบเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมากันหน่อย
เราทำกราฟแบบนี้ให้คุณผู้ชมดูทุกวันนะคะ
ราฟเส้นสีเหลืองแสดงจำนวนผู้ติดเชื้อ
ส่วนกราฟเส้นสีแดงแสดงจำนวนผู้เสียชีวิตในแต่ละวัน
นี่ไล่ตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมเลย
เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะคะว่า
ตัวเลขเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
ตอนแรกดูเหมือนจะเริ่มทรงตัวแล้ว

ตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤษภาคมเป็นต้นมาคือพุ่งโด่งขึ้นไปเกือบ หนึ่งหมื่น ราย

หลังจากนั้นตัวเลขก็ยังคงมีแนวโน้มที่จะพุ่งขึ้นต่อเนื่องด้วยนะคะ
สถานการณ์นี้ทำให้ที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่
ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
ตอนแรกเนี่ยสรุปขยายเวลาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรเลยนะคะ
ตอนนี้เท่ากับว่าขยายออกไปเนี่ยหนึ่งมิถุนายนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเลย
เอาง่ายก็คือ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินณตอนนี้ยาวไปถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมแล้วนะคะ